เอาละค่ะมาดูเรื่องของแรงบันดาลใจเกี่ยวกับกีฬากันต่อ
พาไปดูคุณลุงอายุหกอายุห้าสิบห้าปี
ให้ให้คุณลุงเขาแก่เร็วสักคุณ

แต่ว่าเดาะตะกร่อได้ถึงห้าร้อยครั้ง
แบบไม่ตกพื้นเลยนะ สืบสกุลห้าครั้งก็ตกพื้นแล้วคุณ ก็ขอสองครั้งพอ
มีเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจ
ตรงนี้สำคัญนะคะ นี่ค่ะ คุณนิมิตแตงอ่อน
หรือว่าลุงนิมิตรอาวัยห้าสิบห้าปีเป็นชาวตำบลท่าช้าง
อำเภอวิเศษชายชาญโชว์ลีลาการเดาะตะกร่อ
แบบไม่แพ้มืออาชีพ หลังจากที่ฝึกฝนมา สามสิบ ปีครับ
จนถึงวันนี้นะคะดอกตะกร่อได้มากที่สุดเลย
ก็คือ ห้าร้อย ครั้ง เขาบอกว่าทำได้แบบสบายๆ
ไม่ต้องตกพื้นเลยไม่ต้องเคลื่อนไหวตัวมากด้วย
ไม่ต้องแบบเตะไปแล้ววิ่งไปอีกสามเมตรไปรับตรงนู้นไม่มีนะ
นิ่งเลยนะคะลุงนิมิตเล่าว่าเดิม
ได้ทำงานเป็นพนักงานปรายศนีย์แต่ว่าเกษียณแล้วนะคะ
เป็นการเกษียณก่อนกำหนดด้วยก็เลยใช้เวลาว่างทั้งหมดที่มี
ออกกำลังกายเป็นประจำด้วยการเดาะตะกร่อนี่แหละ
เล่นไปเล่นมาเกิดเป็นความชำนาญ
สามารถเดาะตะกร่อได้หลายร้อยครั้งต่อติดต่อกัน
แถมยังมีลูกเล่นก็คือการพนมมือสวดมนต์เดาะตะกร้อได้อีกด้วยนะคะ
ส่วนที่เห็นอยู่ในมือไหน
ไหน มือของคุณลุงก็คือตะแกรงกล้วยทอดครับ
ที่คุณลุงนำมาเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ
เดี๋ยวจะมีภาพนะคะว่าในมือมีอะไรนะคะ
ทำให้การเดาะตะกร่อมีความหลากหลายแล้วก็สนุกสนานมากยิ่งขึ้น
ก็สงสัยเหมือนกันเนาะว่าทำไมจะต้องเอาตะแกรงกล้วยทอดมาถือด้วยเนาะ นะคะ
เดี๋ยวให้ทีมข่าวไปหาคำตอบมาด้วยนะ
สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้หันมาเล่นตะกร้อคุณลุงบอกว่ามาจากป้ากัมพลวัชรพลนั่นเองนะคะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เนื่องจากหลายปีที่แล้วนะคะมีโอกาสพบเห็นป้ากัมพลเล่นตะคร่อที่สนามหลวง
เกิดความชื่นชมที่สามารถเล่นตะกร่อได้อย่างหลากหลาย
เมื่อกลับบ้านมาตั้งใจฝึกฝนเลยค่ะ โดยเฉพาะการเดาะตะกร้อและก็เดาะมาจนถึงทุกวันนี้นะคะอ๋อ
นี่ ไงถือตะแกรงไปด้วยแสดงว่าอาจจะมีช่วงที่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน ครับ
แล้วก็อยากจะช่วยภรรยาทำกับข้าวไปด้วยแต่ว่าเดาะตะกร่อไปด้วยอ๋อ
เพราะว่าท่านป๊ากัมพลนะท่านก็ชอบเป็นคนชอบเล่นตะก้อ
เล่นตะก้อเป็นประจำเลยนะครับจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะชอบกีฬานะครับ
คุณอาท่านนี้ก็เลยเห็นเป็นตัวอย่างที่ดีแหละครับก็เลยเดาะตะก้อจนเก่งจนชำนาญแบบนี้
หลานอายเลยครับอาครับ หลานบุ๊กเนี่ยอายเลย
ห้าร้อย ครั้ง คือเน้นขาเป็นหลักและ แน่นอนว่าเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือต่อเนื่อง สามสิบ นาทีแน่นอน เออ ครับ เออ
แล้วก็มีสมาธิมีอะไรอู้สุดยอดนะครับคุณอาครับนะครับ